ชาติไทยอากิระนิชิโนก็นำทัพช้างศึกลงฝึกซ้อมนะครับ
ก็ช่วงนี้จะซ้อมเช้าเย็นเช้าเย็นก็เริ่มวันนี้วันแรกนะครับ
เตรียมความพร้อมในการไปเล่นบอลโลกรอบคัดเลือก ที่ ยู เอ อี สาม เกมสุดท้าย
นิชิโนนะครับเน้นไปที่การทดสอบสมรรถภาพร่างกายเป็นหลักนะครับ
ฟื้นฟูเนื่องจากว่าปิดซีซั่นกันมาหลายคนเนี่ย
เพิ่งจะกลับมานี่แหละครับมาซ้อมทีมชาติ
แล้วก็เย็นจะมีโปรแกรมฝึกซ้อมต่อเนื่องที่ผมบอกไป
ก็บอกว่าดีใจและเป็นเกียรติมากนะครับทุกครั้งที่มีชื่อติดทีมชาติ
ซึ่งการถูกเรียกมาติดทีมชาติชุดใหญ่อีกครั้งมองว่า
อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเองเล่นได้ตามแท็กติกของโค้ช
แล้วก็เป็นผู้เล่นดาวรุ่งที่วิ่งสู้ฟัดเพื่อทีมชาติครับ อาจจะทำตามแท็กติกที่เขาอยากได้ อันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็อีกอย่างคือผม
ขึ้นมาใหม่ด้วยอย่างเงี้ยนิชิโนก็ชอบชอบเด็กๆที่แบบว่าวิ่งสู้ฟัดแบบสู้ให้เขาได้เต็มที่อะไรเงี้ย สำหรับเจ้าเท่
นะครับก็มีโอกาสมีข่าวที่จะไปเล่นในเจลีกตลอดนะครับ
บอกว่าการโชว์ฟอร์มในครั้งนี้กับทีมชาติถ้ามีโอกาสได้ผ่านการตัดตัวไป
ก็จะมีโอกาสได้ไปค้าแข้งต่างแดนอย่างที่เจ้าตัวนั้นหวังเอาไว้
และทั้งหมดคือข่าวกีฬาในช่วงเย็นวันนี้ผมลาไปแล้วสวัสดีครับ